หญิงวัยกลางคนที่ขี่รถมาคนเดียวแล้วก็กระชากสร้อยคอแบบนี้เลยฮะ
โชคดีตรงนั้นเป็นหน้าโรงงานรอปภเข้าไปช่วยนี่คนร้ายก็
พยายามหนีนะผู้เสียหายก็วิ่งเข้าไปนะครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้า
โรงงานนะบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เลยอุกอาจมาก ผู้หญิงคนนี้เขาก็กำลังขี่รถมาชะลอจะเลี้ยวเข้าโรงงานอยู่แล้วนะคนร้ายมาข้างหลังขี่ตามประกบมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ ฮะ
เร่งเครื่องมาประกบด้านข้างก่อนที่คนซ้อนท้ายจะเอื้อมมือมาจับที่แขนของผู้หญิงก่อน
แล้วก็กระชากสร้อยจนรถเซไปล้มทับกัน
ส่วนผู้เสียหายก็วิ่งหนีเข้าโรงงานด้วยความตกใจ
จากนั้นรบพอที่เห็นเหตุการณ์เห็นคนร้ายก็เลยเดินออกไปดูคนร้าย
เห็นรบพอมาก็รีบขี่รถหนีไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
ผู้โพสต์คลิปเนี่ยเขาบอกว่าทำงานในโรงงานนี้
ให้ข้อมูลว่าช่วงที่มีการวิ่งราวทรัพย์เนี่ยมันคือหน้าโรงงาน
แล้วมันเกิดแบบนี้บ่อยครั้งมาก
ตรงนี้นะฮะจนชาวบ้านเขาหวาดภาวะหมดแล้ว
สังเกตเห็นจากรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุคาดว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน
อยากจะให้ตำรวจท้องที่นั้นตรวจสอบให้ด้วย
แล้วก็ให้เข้มงวดมากขึ้นชาวบ้านจะได้สบายใจนะครับ